สำหรับว่าที่ดรคนล่าสุด
พี่เบิร์ดทงชัยค่ะ

ว่าที่ดรอะ
ลงภาพขณะที่ซ้อมรับปริญญาเอก

คือเป็นความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง

ล่าสุดเนี่ยคว้าปริญญาเอกมาได้สำเร็จ

เข้ารับพระราชทานปริญญา
ศึกษาศาสตร์
ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ขออภัยนะคะ
ดนตรีคีตสินสากลศึกษาค่ะ

และพี่เบิร์ตนี่นะคะก็ได้โพสต์ภาพ
ชุดคุยจัดเต็มแบบนี้เลย
เป็นขณะที่เจ้าตัวเข้าซ้อมพระราชทานปริญญาค่ะ

มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี

นักร้องตัวน้อยสิได้เป็นดรแล้วเด้อ

ในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์
ยินดีกันเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่การาแมน

เราก็ขอยินดีกับพี่เบิร์ตด้วยนะคะ

เจ้าตัวจะเข้ารับพระราชทานปริญญาจริงที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราช
ญบุรีขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับพี่เบิร์ตด้วยนะคะ เดี๋ยววันจันทร์ต้องไปทำข่าวยินดีกับดร.